เรามากินผัดไทยบ้างค่ะมาสายเส้นเหมือนกัน
ว่ากันว่าร้านผัดไทยนี้ขึ้นชื่อลือชามากในย่านวงเวียนใหญ่
เปิดมานานแล้วหน้าตาเป็นยังไงไปดูค่ะ
สวัสดีครับ ที่นี่วงเวียนใหญ่ครับ ผัดไทยนรกแตก ผมอ้นผัดไทยนรกแตกครับ
ก็ปีนี้ปีที่ สิบเอ็ด ครับ ย่างเข้าปี สิบสอง
เมื่อก่อนเราทำงานประจำเหมือนกันอะแล้วก็พอออกมาลองขายผัดไทยดูแล้วกัน
พอทำอยู่ได้ประมาณสักหกเดือนแล้วมันดังเราก็เริ่มพัฒนา
เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมั่นคงเราต้องทำให้มันดี
เป็นคาบเกี่ยวครับระหว่างช่วงที่ดังกับช่วงไม่ดัง
ตอนนั้นยังเป็นผัดไทยชื่อว่าร้านหนูหนูผัดไทยอยู่
สโลแกนคือเล็กๆเวลาพี่ผัดอะพี่เปิดไฟสุดเลย
เรียกกันจนติดปากก็เลยกลายเป็นผัดไทยนรกแตกครับ
ทุกวันนี้ลูกค้าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันนรกแตก

เพราะว่ามีรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้าน
แล้วก็เสิร์ฟในกระทะร้อนเหมือนอยู่ในนรกครับ
คือไม่เคยกินผัดไทยที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยดีกว่า
มันสวนทางกับผัดไทยดั้งเดิมไปเลยทีเดียว
แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งวัตถุดิบ
แต่วิธีการทำงานมันไม่เหมือนเดิม
เขาจะค่อยๆทำค่อยๆม้วนเส้นเบาๆใช่ป่ะ

แต่ของเรานี่ใช้ไฟแรงเน้นความรวดเร็ว

แต่เหนียวนุ่มมาด้วยแล้วก็แห้ง
มันเริ่มจากลูกค้าที่ร้านชอบกินเผ็ด

พี่ขี้เกียจปรุงอะผัดพริกใส่ไปเลยได้ไหม?

กระทะหนึ่งคือ หกถึงแปด จาน

ระหว่างอาหารไทยแล้วก็ยุโรป
เคยทำซอสสปาเกตตี้ไอ้พวกเนี้ย
วิธีการทำของผัดไทยพี่คล้ายๆกัน
ปรับปรุงรสชาติให้เข้ากับปากคนไทยครับ
เส้นเราได้ของที่ดีอยู่แล้ว
เป็นเส้นยี่ห้อบ้านโป่งเนี่ยยี่ห้อนี้เลย
ร้านผัดไทยที่ไหนจะเอาไปใช้แนะนำนะครับ

กุ้งแห้งครับที่เราคัดเลือกมาอย่างดีครับ

ปรุงกับหอมเจียวใบมะกรูดแล้วก็พริกครับ

ก็เป็นผัดไทยกุ้งกรอบที่ใส่กุ้งสดเข้าไป

ก็จะเพิ่มมาเป็นเม็ดมะม่วงหิมพาน
ปลากรอบปลาหมึกกรอบทรงเครื่อง
พาโลมโนลาหนึ่งร้อยสิบบาท

ช่วงนี้กระแสรักสุขภาพเยอะครับ

แม็กซิมัมของเราไม่เกินสามร้อยจานครับ

และพร้อมที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไปนะครับ

ร้านเปิดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

สำหรับคนที่ชื่นชอบทานผัดไทยนะครับ
ถ้าคุณยังอยากลองผัดไทยที่อื่นอยู่

เพราะคุณจะกินที่อื่นไม่อร่อยอีกเลย
ใช่ ใช่ไหมถ้ายังไม่พร้อมแล้วก็อย่าเพิ่งมา
ไม่งั้นเดี๋ยวจะกินผัดไทยที่อื่นแล้วไม่อร่อย